กลับมาติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อ

แล้วก็ฝุ่นละอองขนาดเล็กในพื้นที่ภาคเหนือกันบ้างนะครับ
ตอนนี้ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่จริงของเก้าจังหวัดภาคเหนือ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดเชียงราย
มีการโพสต์ภาพออกมาโดยเฉพาะดอยหลวงเชียงดาว
บอกว่าตอนนี้กลายเป็นภูเขาไฟไปซะแล้ว
เพราะว่าไฟไหม้ป่าจนเห็นแต่ไฟเห็นแต่ควันเนี่ยนะครับ
สถาบันการศึกษาและภาคประชาชนเรียกร้อง
ให้ประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติ
เพราะว่าตอนนี้ฝุ่นละอองมันเกินค่ามาตรฐานสูง
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปติดตามการรายงาน
จากสถานที่นะครับนั่นก็คือทางภาคเหนือ
ติดตามได้จากคุณปียชาติคงถิ่นนะครับเชิญครับ
ยังคงติดอันดับสองของโลกนะครับที่คุณภาพอากาศเลวร้ายที่สุดนะครับ
ซึ่งการตรวจวัดคุณภาพอากาศ
อยู่ที่ ห้าสิบสี่ถึงเจ็ดสิบหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ
ทำให้ประชาชนนั้นเรียกร้องให้ภาครัฐแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างจริงจัง
เพราะว่าเป็นอันตรายต่อสุขภาพที่พวกเขาจะต้องเผชิญมานานนับเดือนแล้วครับ
สถานการณ์ฝุ่นควันพิษของจังหวัดเชียงใหม่ยังคงเป็นปัญหาที่ชาวเชียงใหม่ยังคงต้องเผชิญกันนะครับ
โดยทีมข่าวได้ขึ้นไปสำรวจบริเวณจุดชมวิว
ดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่ก็พบว่ามีหมอกควันปกคลุมไปทั่วทั้งตัวเมืองนะครับ
ซึ่งไม่สามารถที่จะมองเห็นตัวเมืองได้เลยครับ
ทำให้ทางจังหวัดนั้นก็พยายามที่จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
โดยการติดตั้งเครื่องฉีดพ่นละอองน้ำตามแหล่งท่องเที่ยวและก็ชุมชนครับ
โดยเฉพาะบริเวณประตูท่าแพรซึ่งมีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก
โดยจะพ่นละอองน้ำเพื่อลดปัญหาฝุ่นสองรอบต่อวันครับ
คือเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาและ สิบสี่นาฬิกา
และยังพบว่าขณะนี้ยังคงเกิดไฟป่าในหลายพื้นที่นะครับ
โดยเฉพาะดอยหลวงอำเภอเชียงดาวแล้วก็ดอยสุเทพครับ
นี่ก็เป็นปัญหาที่ทำให้ค่าฝุ่นละอองนั้น เพิ่มขึ้น อย่างต่อเนื่องครับ การ ที่จะเอ่อ

ปัญหาฝุ่นละอองที่เกิดขึ้นก็ถูกเรียกร้องจากภาคประชาชนให้ดำเนินการแก้ปัญหาอย่างจริงจังนะครับ
เพราะขณะนี้ในพื้นที่ภาคเหนือถือว่าอยู่ในขั้นวิกฤตหนัก
สำหรับปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และเชียงรายขณะนี้
ก็มีการออกมาเรียกร้องจากสถาบันการศึกษาอย่างมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงครับ
ได้มีการออกแถลงการให้รัฐบาลแก้ปัญหาหมอกควันภาคเหนือตอนบนอย่างเร่งด่วนและจริงใจ
เพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลนั้นดำเนินการแก้ปัญหาและเยียวยาเรื่องของหมอกควันในภาคเหนืออย่างเร่งด่วนครับ
และล่าสุดก็ได้มีการประกาศงดการเรียนการสอนสองวันคือวันที่หนึ่งและสองเมษายนนี้
และขอให้งดกิจกรรมที่อยู่กลางแจ้งนะครับ
โดยเฉพาะการเล่นกีฬาเพื่อที่จะป้องกันผลกระทบด้านสุขภาพครับ
ตอนนี้ทั้งสองจังหวัดคือจังหวัดเชียงใหม่และเชียงรายนะครับ
ก็ได้มีการประกาศขอความช่วยเหลือ
ขอรับบริจาคหน้ากากที่สามารถป้องกันฝุ่นละอองขนาดเล็กได้
โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงอย่างเด็กและผู้สูงอายุ
จำเป็นอย่างมากครับที่จะต้องมีการป้องกัน
เพราะว่าขณะนี้สถานการณ์นั้นค่อนข้างที่จะรุนแรงครับ
ปิยชาติคงถิ่นทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดเชียงใหม่ครับ สถานการณ์วิกฤตอย่างต่อเนื่องนะครับทีนี้ก็ต้องมาดูว่าทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเร่งแก้ไขปัญหาอย่างไรบ้างนะครับ